ฝนตกแล้วก็ทางอุทยานเนี่ย

ทีนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูที่หมู่เกาะห้องกันหน่อยค่ะ
เมื่อวานนี้เกิดเหตุอลละหมานเลย

ใช่เป็นคลิปออกมาเลยนะว่าภาพนักท่องเที่ยว

เขาก็จะปล่อยให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสบรรยากาศ

ปรากฏว่าต้องประกาศเตือนให้นักท่องเที่ยวขึ้นมาเลยนะคะ
นักท่องเที่ยวบนเกาะห้องที่ตำบลเขาทอง
อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่เป็นร้อยคนนะคะ
วิ่งหนีลมพายุที่มันพัดกระหน่ำ
เหตุการณ์ที่มันมีลมเข้ามาแรงแบบนี้เนี่ยนะ

แต่ว่ากิ่งไม้เอ่ยต้นไม้เอ่ยถูกลมพัดหักโค้นหลายจุดเลยนะคะ
นักท่องเที่ยวที่อยู่บนเกาะห้องเกือบร้อยชีวิต
ที่เขาเล่นกันอยู่ก็ต้องวิ่งหนีคลื่นขึ้นมาหลบบนฝั่ง

ทีนี้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติธานบกขรณีก็ออกมาแจ้งเตือน
เรือท่องเที่ยวให้นำนักท่องเที่ยวขึ้นฝั่งทันที
เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์คลื่นลมในทะเลเนี่ยยังคงมีกำลังแรงนะคะ
ส่วนทางด้านพันตำรวจโทหม่อมหลวงกิติบดีปวิทย์
ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่ออกประกาศเลยค่ะ
เตือนนักท่องเที่ยวให้เพิ่มความระมัดระวังในการออกท้องทะเล
รวมถึงให้ตรวจสอบพวกป้ายโฆษณาต่างในพื้นที่ด้วย

ถ้าเกิดว่าพบว่าจุดใดชำรุดจะต้องประสานขอเร่งซ่อมแซม
หรือว่านำป้ายโฆษณาต่างลงทันทีนะคะ
นอกจากนี้ก็มีการสั่งการให้ทางแขวงการทางจังหวัดกระบี่
ไปสำรวจต้นไม้ข้างทางด้วย
ถ้าเกิดไปพบว่าจุดไหนมีจุดเสี่ยง

ก็ต้องดำเนินการตัดแต่งกิ่งต่างเพื่อป้องกันไว้ก่อน
อันนี้เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว

แหล่งท่องเที่ยวทางทะเลทุกเกาะในทะเลกระบี่เลย

แล้วก็ขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการเรือนำเที่ยวด้วย

เพราะว่าตอนนี้สภาพคลื่นลมแรงมีฝนตกหนัก

คือหมู่เกาะพีพีเกาะปอดะอ่าวพระนาง
หาดนพรัฐธาราทะเลแหวกหมู่เกาะห้องแล้วก็เกาะลันตานั่นเองนะคะ

แล้วก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะครับคุณผู้ชมครับ